ข่าวนะคะว่าเธอนั้นเป็นภรรยาน้อยของนักการเมืองชื่อดัง
งานนี้ก็สร้างความเสียหายให้กับเธอไม่น้อยเลย

นางเอกสาวหน้าหวานมะนาวสอนศิลป์
กล่าวหาว่าเธอเป็นภรรยาอดีตนักการเมืองอาวุโสผู้ล่วงลับ
และมีทายาทวัยห้าขวบแล้ว
ว่าเรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริง
ผู้หญิงที่ปรากฏในภาพไปร่วมงานศพก็ไม่ใช่เธอ
โดยนางเอกวิกหมอชิดร่ายยาวชี้แจงว่า
เดินทางไปถ่ายละครที่เนเทอร์แลนด์

จนถึงขณะนี้ยังไม่กลับเมืองไทย
วอนคนเสพข่าวใช้วิจารณญาณในการตัดสิน
อย่าลงเชื่อคอมเมนต์กดแชร์ส่งต่อข่าวบิดเบือน
เพราะการเผยแพร่ข้อความที่เป็นเท็จ

เป็นสิ่งผิดกฎหมายตามพระราชบัญญัติ
ว่าด้วยการกระทำความผิดทางคอมพิวเตอร์

มะนาวสอนศิลป์เคยถูกผู้ไม่หวังดีปล่อยข่าวในโลกออนไลน์
ว่าเธอเป็นภรรยาน้อยนักการเมืองชื่อดัง

เธอต้องออกมาชี้แจงว่าไม่เคยมีพฤติกรรมดังกล่าว

ปล่อยข่าวเท็จมาแล้วครั้งหนึ่งด้วย